แต่เรื่องราวของหน้าฝนมันก็ยังอยู่
เพราะว่ายังอยู่ในช่วงของปลายหน้าฝนไง

ปัญหาที่ตามมาของการที่ฝนตกลงมาประจำประจำแบบนี้

คุณพ่อบ้านเพราะว่าคุณแม่บ้านก็ต้องสั่ง
ไปตัดย่า ถอนหญ้าตัดย่าถอนหญ้าตัดหญ้าถอนหญ้าตัดย่า
เอาล่ะวันนี้ใครที่มีปัญหาแบบนี้
ผมมีไอเดียมาแนะนำนะครับ
ใครที่ประสบปัญหาเรื่องของการตัดย่าถอนยาอุบันเหนื่อย
มันต้องก้มต้องถอนอะไรอย่างนี้
มีเครื่องตัดย่าแบบใหม่
ไอเดียสุดเจ๋งแถมราคา

มาแล้ว
โอ้โหคุณเดี๋ยว

น้ำลายคุณกระเด็นเต็มเลยค่ะ

เอาล่ะที่เห็นอยู่นี่เขาดัดแปลงจากรถจักรยานยนต์ธรรมดา
พ่วงข้างด้วยเจ้าเครื่องตัดย่าแบบนี้
สะดวกสบายจริงเลยทีเดียวนะครับ

เป็นเครื่องตัดย่าพ่วงกับรถจักรยานยนต์
โอ้โหกำลังตัดย่ากลางสนามฟุตบอล
ที่โรงเรียนบ้านแม่งุด

โรงเรียนตามต่างจังหวัดส่วนใหญ่
เขาขาดแคลนบุคลากรและงบประมาณ
ในการจัดซื้อครูพันธ์ที่ทันสมัย

แต่แทบทุกโรงเรียนก็จะมีพื้นที่สนาม

แต่ถ้าจะตัดย่าด้วยการใช้รถเข็นแบบธรรมดา

ใช้งบประมาณเพียงแค่ สองพัน กว่าบาท
เท่านั้นสามารถดัดแปลงได้แบบนี้

เหล่าบรรดาพันโรงของโรงเรียน
ในการประหยัดเวลาแถมประหยัดพลังงานไม่ต้องเหนื่อยมาก

เหมือนขับมอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยอย่างนี้แต่ว่าได้ตัดย่าไปด้วย
คือพานโรงส่วนใหญ่ของแต่ละโรงเรียนอายุจะมากแล้ว

แล้วต้องทำหลายอย่างแทบจะทุกอย่างในการดูแลโรงเรียน
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอได้เจ้าเครื่องนี้ไปสบาย
เป็นเครื่องทุ่นแรงได้อะเนาะ